ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนตังเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
เด็กนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคน
ตั้งแต่ป๑จนถึงม๓ท้องเสีย
แต่ละคนอาการก็แตกต่างกันไปนะคะ

ตอนนี้ทางโรงพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้เคียง
ต้อง รองรับนักเรียนเนี่ยค่ะ ร้อยสามสิบนี่ไงเนี่ย
ต้องมีการตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ภายในโรงเรียน
เพราะว่าคัดกรองน้องเบื้องต้นก่อน

คนที่หนักก่อนก็ส่งโรงพยาบาลไปก่อน
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นย้ำที่โรงเรียนตังเอง

น้องตั้งแต่ป๑ถึงม๓ หนึ่งร้อยสามสิบคนท้องเสียอาเจียนรุนแรงค่ะ
โดยมีนายบุญช่วยน้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
พร้อมด้วยนายเซ้งปิยธรรมวุฒิกุล
นายกสมคมตังเองสว่างกระตันยูธรรมสถาน

ให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทีมแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้าโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี
โรงพยาบาลสิริเวศตลอดจนกู้ภัย
ในการเคลื่อนย้ายเด็กทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน
ไปที่โรงเรียนบรรยากาศเป็นไปอย่างโกลาหล
เพราะว่าคนที่จะเข้าไปช่วยจำนวนก็จะน้อยกว่านะคะ
ส่วนน้องก็มีตั้งหนึ่งร้อยสามสิบคนนะคะ
เบื้องต้นสำนักงานสาธารณสุข
จัดตั้งหน่วยแพทย์สนามบริเวณภายในอาคารของโรงเรียน
จุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้คัดกรองอาการของน้องๆก่อน
ว่าใครมีอาการมากน้อยแค่ไหน
รวมทั้งเบื้องต้นการรักษาเบื้องต้นของอาการท้องเสีย
คือการให้เกลือแร่กับเด็กนะคะ
ขณะเดียวกันได้จัดชุดเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ออกไปหาสาเหตุทำไมท้องเสียพร้อมกันหนึ่งร้อยสามสิบคน
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเก็บตัวอย่างอาหาร
เก็บตัวอย่างภาชนะที่ใส่อาหารซึ่งอยู่ในโรงเรียน

รวมทั้งจะทำการตรวจสอบเด็กที่มีอาการท้องเสีย
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ว่ามีใครบ้าง
ทำให้จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุที่ชัดเจนได้ค่ะ
ด้านนายเซ้งนายกสมาคมตังเอง
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
และทางโรงเรียนจะดูแลเด็กที่มีอาการให้หายเป็นปกติตามเดิม
และฝากขอโทษไปยังผู้ปกครองของเด็กๆด้วยค่ะ
ที่ทำให้ตกใจแล้วก็เดือดร้อนนะคะ

พอได้ข่าวไปถึงโรงพยาบาลเลยไปถามหาสาเหตุไปช่วย
บรรดาอาสาสมัครที่เขาพยายามจะเอาน้องส่งโรงพยาบาล

ค่ะเบื้องต้นสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
พุ่งเป้าไปที่ไส้กรอกลูกชิ้น
อันนี้สำคัญเลยนะแต่ว่าต้องตรวจสอบก่อน
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ